ข่าวของผมเนี่ยคุณผู้ชมครับ
ไอ้หื่นภัยสังคม

รูปเป้านุ่มคาปั๊มน้ำมัน

พี่นักดนตรี ปวดชิงช่อง ครับ
ปวดปัสสาวะแวะปั๊ม ครับ

ปัสสาวะอยู่นั่นแหละ ก๊อบแก๊ป ค่ะ

มันแผลบแต่งตัวดีภูมิฐาน
เนี่ยนะ หยำซะ หยำหยำเป้ากางเกงหยำอะไร อุ้ย อุ้ย เฮ้ย โอ้ พี่เขาเดินไปเพราะจิ้ง

เห็นนะอย่าไปขยำนะ
เดี๋ยวก่อนแล้วมันหน้ากระจกเหรอตรงอ่างน้ำเหรอ
เป็นช็อตต่อเนื่องอะ ช็อต ต่อเนื่องจากจากตรงโถปัสสาวะ อา อ๋อ
แล้วก็มายืนหน้ากระจกยืนหน้ากระจกพี่ก๊อบแก๊ปคนนี้ก็เดินเข้ามานะ
เสียงเสียงรองเท้าดูเดี๋ยว โอ้โหรองเท้ามัน แผลบเลย นะ ก็ยืน อา ไม่พี่มัน แผลบเลย
แล้วสมมุตินะคือถ้าเกิดว่าพี่เบิร์ตเป็นผู้เสียหาย
พี่เบิร์ตเอามือถือถ่ายอยู่หน้ากระจก คนข้างๆเขาก็จะ
ลักษณะ แอบไง ลักษณะเห็นไหม คือแอบแอบ จะให้เห็นว่า มาแบบ หรอแอบ ถ่ายอย่างนี้แอบ ถ่ายอะ
พฤติกรรมพฤติการของผู้ชายรองเท้ามันคนนี้
เป็นยังไง แล้วเขายังกล้าแบบเอามือมาแบบ
ไม่หรือเขามาช่วยรูดซิปให้เปล่า เวลาดอมไปฉี่ มีใคร มีใครช่วยรูดซิปเหรอคะ
เขาอาจจะเห็นว่าผู้เสียหายเนี่ยรูดซิปไม่ขึ้น
ก็เลยมาช่วยดึงขึ้นดึงลง ให้ ไม่ ล่ะ
มาหยำตั้งใจมาหยำเลยพอหยำเสร็จปั๊บเห็นอ้าวแอบถ่ายอยู่เหรอ
ก็เลยเดินไปจังหวะพร้อมกับ จิ้งจก ทักจิ้งจกทัก
นี่แหละครับเป็นคลิปที่ผู้ชายอายุสี่สิบสองปีฮะ
จังหวะจะมาล้างมือนะครับผู้ชายแต่งตัวดีเชียว
สวมเสื้อเชิดสีสีน้ำเงินเขาว่านะเมื่อกี้มาดูไม่ทันเห็นแต่รองเท้า
แล้วกางเกงสแล็ก เข้ารูป สีเลือด หมูนี่นี่อ่า นี่เนี่ย ใช่ละ
โอ้โหนะครับแม่ตัวกำยำ
รองเท้าหนังสีน้ำตาลมาล้วงจับขยำอวัยวะเพศพี่เขา
ก็เลยตั้งสติได้กดมือถือถ่ายไว้ได้แค่นั้นแหละนะครับ
มีผู้ชายนะครับคุณผู้ชมฮะผู้ชายคนก่อเหตุเนี่ยเห็นกล้องปั๊บ
ตอนแรกไม่หยุดนะแล้วทำเหมือนตื่นเต้น
เออเอออะไรอย่างนี้เออตื่นเต้นอะนะจนกระทั่งจิ้งจกทักครับคุณผู้ชม
จิ้งจกช่วยพี่เขาไว้นะครับผู้ชายคนนั้นก็เลยหยุดมือแล้วก็เดินหนีไป
ผู้เสียหายเล่าบอกว่าเขาเป็นอดีตมือกองแบ็คอัพ
ของคณะตลกชื่อดังนะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสามทุ่มยี่สิบสี่สิงหาคมครับ
ขับรถจะกลับบ้านแถวบางศรีเมืองแต่ปวดปัสสาวะไง
ก็เลยจอดรถจอดรถเข้าปั๊มแล้วก็ลงเข้าห้องน้ำ
เข้าห้องน้ำก็สังเกตเห็นผู้ชายคนที่แต่งตัวดีนะ
ยืนเป็นกลุ่มยืนเป็นกลุ่มอยู่ใต้ต้นไม้อยู่ตรงนั้นน่ะ
ใต้ต้นไม้ ทางเข้าห้องน้ำก็ไม่ได้คิดอะไร อ๋อ
ก็สงสัยผู้ชายมาฉี่นะครับมาปัสสาวะนี่แหละ
ก็ตอนที่ปัสสาวะอยู่ผู้ชายคนที่ชะโงกมาดูอวัยวะ
ชะโงกมาดูอวัยวะ นี่แหละครับก็รีบเดินหนีนะฮะ
เดินหนีมานี่แหละครับก็มาจ๊ะกันตรงตรงอ่างล้างมืออีกทีฮะ

บคำ ก็เต็มเต็มไปตามคลิปเลยแต่ผมมันทำใจดีสู้เสือไปอย่างนั้นนะพี่ตั้งสติอะมีสติอะถ้าทำโวยวงโวยวายผมก็ไม่รู้เขาตัว
ใหญ่กว่าผมด้วยอะใช่ไหมฮะแล้วทางนี้เขาเห็นผมถ่ายคลิปวิดีโอเนี่ย เขาก็เดินหันหลัง แต่ระหว่างคลิปวิดีโอตัดไปเนี่ยเนี่ยแหละตรงเนี้ยช็อตที่เขาจะเดิน

จะมีกลุ่มชายแต่งตัวดี

ขับรถหรูมาจอดที่ปั๊มแล้วก็ จะมายืนอยู่ตรงเนี้ย อ๋อเหรอ

ไม่รู้มายืนอยู่หน้าห้องน้ำเป็นประจำเลย
ถ้ามีผู้ชายหน้าตาดีโอ้โหดอมต้องไปลองแล้ว

ทำไม จะเจอ แบบนี้เหรอ ค่ะ นะครับออกไปดูว่าเหตุการณ์เออนี่แหละเขาจะเข้ามาทำแบบนี้ เนี่ยครับจน

หนีออกมาแล้วไปแจ้งความที่สพบางบัวทองแต่ก็คดีจะไม่คืบนะไม่รู้ทำไม
เขาบอกว่าไม่รู้เกี่ยวข้องกับฐานะทางสังคมกับผู้ชายกลุ่มนี้หรือเปล่า
อย่างไรก็ตามคดีล่าสุดผู้เสียหายก็แจ้งความ
สพบางบัวทองหวังว่าคดีนี้จะคืบ
ถ้าดอมนึกภาพไม่ออกใช่ไหมเกิดเหตุใช่ไหมมา
ไม่มีไม่มีไอ้กราฟิกทำให้เราดูใช่ไหม
ดอมมาเดี๋ยวพี่จะทำให้ดู จะจำลองให้คุณผู้ชมได้ดูด้วย จะจำลองให้ดู
เอาไหมล่ะเอาไหมข่าวนี้ ยืนฉี่แล้วมายืนอยู่หน้ากระจกเนี่ย
นี่แหละจังหวะนี้เลย ว่ามันเขาทำยังไง อ่า

ไม่ใช่ขยำไปเลย ต้องระวังนะ

คือมันกลายเป็นตอนนี้หมดแหละไม่ว่าจะเพศอะไรก็ตาม

ตำรวจต้องไปดูหน่อยนะปั๊มน้ำมันตรงนี้
เขาบอกว่าอะไรนะคือคดีไม่คืบเลยใช่ไหม